พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญแต่เดิมนั้นขณะที่พระยาแรกนาประกอบพิธีไถหว่านหรือกิจกรรมใดๆไม่มีดนตรีบรรเลงเพลงเลย
เมื่อได้มีการฟื้นฟูพระราชพิธีนี้ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชปรารภว่ารู้สึกเงียบเหงาเกินไป
ครูมนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติสาขาดนตรีไทยจึงได้บรรจุวงปี่พาทย์
ประกอบด้วยปีชวา

จัดลำดับเพลงประกอบพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญตามพระราชประสงค์ตลอดราชพิธี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน